คุณผู้ชมคะคำว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยถือว่าเป็นคำที่ให้กำลังใจกัน
แล้วก็เป็นคำที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของสาวชมพู่อารยานะคะ
ถ้าเกิดว่ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เธอเคยเปิดใจให้กับนิตยสารเล่มดังเล่มหนึ่งนะคะ
ว่าเธอเนี่ยเคยท้องแล้วน้องก็หลุดนะคะ
จนกลายเป็นประเด็นว่อนโลกโซเชียลเลยเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็ออกมาให้กำลังใจเธอนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่ารู้สึกผิดหวังมากที่น้องคนแรกเนี่ยหลุดไปนะคะ
โดยที่เธอไม่รู้ตัวหลังจากนั้นเธอก็หันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง
พร้อมสำหรับการที่จะมีทายาทใหม่ทันที
จริงต้องบอกว่าชมพู่เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะคือเรื่องนี้อาจจะเกิดจากการที่เธอทำงานหนัก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ
โดยล่าสุดค่ะแฟนคลับของนักแสดงสาวได้เฮกันแบบดังเลย
เมื่อพิธีกรรุ่นใหญ่พี่ม้าออนภา

ออกมาประกาศข่าวดีกลางรายการ

ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้เองประกาศว่า
ยืนยันว่าชมพู่อารยาทองแล้วจ้ะ

เอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อย

ฉันจะมีหลานแล้ว

ตั้งคันเรียบร้อยแล้ว
เป็นที่แรกนะครับที่เราจะมาบอกกันเลย

รักษา ตัวให้แบบว่า

แน่นอนห้ามการเคลื่อนไหวมากมายต่างนานา

ก็จะต้องแบบว่านอนติดเตียงกันเลยทีเดียว
นึกออกไหมจะปัสสาวะแทบนี้ต้องอุ้มไปเลย

ในช่วงนี้ในช่วงนี้ต้องรอให้แบบว่าการฟักตัวจนแบบว่า
มั่นใจแน่ใจ แข็งแรง กี่เดือนแล้ว

เดือนสามเดือนนะแล้วเขาเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิง

คนแรกของตระกูลคนจีนก็ต้องผู้ชาย